หลังมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอเสียแป้งนาโนตแล้วมีการยิงปะทะกัน
คือถ้าฟังอย่างนี้เท่ากับว่าเสียแป้งเนี่ยยังไม่ได้ถูกวิสามัน
ใช่ค่ะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่ายังไม่ได้มีการวิสามัน
เชื่อว่าชาวบ้านน่าจะได้ยินเสียงปืนและเข้าใจผิด
คิดว่ามีการยิงกันจนเกิดแบบการวิสามันเกิดขึ้นท่านยืนยันแบบนี้
แต่มีการปะทะกันไหมมีการปะทะกัน แล้วผู้ต้องหาก็คือเสียแป้งนาโนเนี่ย ค่ะ
ก็ถอยร่นเข้าไป ใช่แล้วท่านก็บอกเลยว่าเสียแป้งมีสุนัขไง
มีหมาอยู่ เวลามันมีอะไรมันก็เห่าไงก็มันก็ ทำให้เสียแป้งก็หนีไปได้อย่างเงี้ย
คือตามรายงานบอกวันนี้ความจริงเนี่ยจะถึงตัวแล้วแล้วหมาที่อยู่กับเสียแป้งเนี่ยมันเห่า
ใช่ตอนแรกยังไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ
แล้วที่สำคัญคือมีอาวุธสงคราม ใช่
ใช่ไหมฮะมีอาวุธสงครามนะฮะแสดงว่าต้องมีคนคอยส่งอาวุธส่งเสบียงนะอ่า
เป็นบนเขานะฮะบนเขาบรรทัศน์รอยต่อ
ระหว่างจังหวัดตรังกับจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ทุกผู้ชมครับคือจุดเริ่มต้นเนี่ย
มันเริ่มมาจากช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจไปได้ตัว
ชาวบ้านอยู่สองคนที่ลงมาจากเขา
เจ้าหน้าที่อุทยานเขาไปเจอด้วยนะครับ
คนหนึ่งชื่อมณัฐนะฮะหรือว่าบังเขียวอีกคนนึงชื่อพานุวัฒน์นะฮะ
วันนี้ก็ขึ้นไปบนเขาเลย จะถึงตัวอยู่แล้ว
หมามันเห่า เสียแป้งรู้ตัวก็เลยอาวุธสงครามเนี่ยยิงปะทะยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ ใช่
แล้วมีข่าวว่าเสียแป้งถูกวิสามัน
แต่วันนี้เมื่อสักครู่นี้รองพบตรที่ลงพื้นที่ไปเลยนะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเมื่อกี้นี่เลยสดเลยนะฮะ
ยืนยันว่ายังไม่มีการวิสามันยังไม่เจอตัวเสียแป้ง
ใช่ค่ะตอนนี้ก็พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ
ไม่ได้มีการกดดันเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติภารกิจในการตามตัวเสียแป้งอยู่
ก็คืออยากจะให้จบลงด้วยดีคือท่านก็บอกว่าทางที่ดีคือมอบตัวเถอะ
และชาวบ้านหรือใครก็ตามอย่าไปช่วยเหลือเลยเพราะถ้าช่วยเหลือก็จะถูกดำเนินคดีไปด้วย
ถ้ามอบตัวก็น่าจะดีกว่าแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียถึงขั้นวิสามันฆาตกรรม
แล้วเสียแป้งนี่มีอาวุธนะฮะ ใช่อาวุธสงคราม
ทุกผู้ชมครับเสียแป้งนาโนตก็อย่างที่ตามข่าวกันมาหลายวันนะครับ
นายชาวลิตทองด้วง เป็นนักโทษชายนะฮะวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ผู้ต้องหาคดีอุกชะกันนะครับพวกปล้นทรัพย์อะไรพวกนี้
มีคดีรออยู่อีกเป็นหางว่าวนะฮะ ก็ถูกคุมขัง
อยู่ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชแล้วก็ถูกส่งตัว
มาโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ก่อนที่ช่วงกลางดึก ยี่สิบสอง
ตุลาคมที่ผ่านมาจะมีพวกเนี่ยมาพาหลบหนีออกไป ค่ะ

เป็นนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่พัทธลุงนะฮะ
จะลงสอจอด้วยนี่แล้วก็ตอนที่ลูกน้องพาหลบหนีไป
แล้วไปก่อเรื่องก่อราวทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในเรือนจำกลางพัทธลุง
ก็เลยถูกส่งตัวมาเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
คือพวกที่พาหลบหนีจะรถเก๋งรถกระบะ

เจ้าหน้าที่เรือนจำที่ถูกตั้งกรรมการสอบ
ก็ถูกออกหมายจับทางคดีอาญาเรียบร้อยหมดแล้ว

คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาอยู่เลยค่ะล่าสุดเนี่ยในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์บอกไม่น่าเชื่อนะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอเสียแป้งยังจับไม่ได้ยี่สิบกว่าวันใช่ไหมคะ
ใช่ฮะก็ตั้งแต่ยี่สิบสองตุลาคมแล้วที่สำคัญคือไปเจอบนเขานี่ยังมีคนขึ้นลงเอาเสบียงไปให้

ใช่ดังนั้นใครที่ยังช่วยเหลืออยู่นะตอนนี้ รองผบตรฝากเลยนะฝากผ่านสื่อเลยว่าอย่าช่วย
มีสุนัขอีกตัวหนึ่งด้วยมันคอยเห่าคอยเฝ้าระวังนะฮะอ่า
นี่นะครับทุกผู้ชมครับเอาไล่ดูหน่อยนะครับทางตำรวจภูทรภาคแปดและภูทรภาคเก้านะครับ
วันนี้นำกำลังปิดล้อมเทือกเขาบรรทัศน์ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
แต่เป็นพื้นที่รอยต่อนะฮะเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านใจกลางหุบเขา
ซึ่งจะเข้าไปในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังแล้ว
ชาวบ้านเรียกตรงนี้ว่าหมู่บ้านตระนะฮะ
หลังจากมีรายงานข่าวว่าเสียแป้งนาโนตเนี่ยเข้ามากบดานอยู่ในพื้นที่ป่าตรงนี้
แล้วมีคนคอยช่วยเหลือคอยขึ้นลงเขามาซื้อเสบียงส่งเสบียงให้
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจพบตรวจค้นเนี่ยนะฮะเจอตัวเสียแป้งจริงๆนะฮะ
แล้วมีการยิงประทะกันเกิดขึ้นกลุ่มของเสียแป้งเนี่ยตามรายงานเบื้องต้นตอนแรก
บอกว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนมีสุนัขอีกหนึ่งตัวอยู่ด้วย
พอตำรวจชุดปิดล้อมไปถึงหมู่บ้านตระ สุนัขที่อยู่กับเสียแป้งมันก็คงเห็นคนมา
มันก็เห่าตามสัญชาติยานทำให้เสียแป้งรู้ตัวใช้ปืนเนี่ยเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็หลบหนีถอยล่นเข้าป่าไปอีก
พอการปะทะกันสงบลงเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะฮะ
เจอกองเลือดขนาดใหญ่อยู่หนึ่งกอง แล้วก็เจออาวุธปืน สี่กระบอก
รวมทั้งเครื่องกระสุนปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุที่เป็นหลักฐานเนี่ยอาจจะเอาไปไม่หมดเนี่ยนะฮะ
คงจะขนไม่ทันเนี่ยหกร้อยนัดได้
แต่ยังไม่รู้ว่ากลุ่มของเสียแป้งมีกี่คนกันแน่นะครับ

เพราะฉะนั้นกองเลือดขนาดใหญ่ยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร
จะเป็นเสียแป้งถูกยิงหรือว่าคนที่คอยช่วยเหลือเสียแป้งถูกยิง
ตอนแรกมีรายงานว่าเสียแป้งเนี่ยถูกวิสามัน
บนพื้นที่ตรงนี้อุทยานแห่งชาติเทือกเขาบรรทัศน์

แต่เขตที่อยู่เนี่ยจะเป็นพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
แต่ตอนนี้ฟังจากรองพบตรแล้วก็คือยังไม่ได้ถูกวิสามัน

ถ้าย้อนไปดูสิบห้านาฬิกานี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
สนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวโรงเรียนบ้านหาดเหลานะครับ
พลตมตรีปียวัตรเฉลิมศรี
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
วันนี้ก็ลงพื้นที่มาติดตามคดีนี้ด้วยนะครับ
หลังจากได้รับรายงานว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์
ห่างจากชุมชนบ้านตระอำเภอประเหลียนจังหวัดตรัง
ไปประมาณสี่กิโลเมตร นี่มีสุนัขดมกลิ่นมาด้วยสองตัว
พร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับ ตำรวจภูธรภาคเก้า
แล้วก็รองพบตรยืนยันนะฮะว่ายังไม่มีการเจอตัวเสียแป้งนะครับ
แล้วตอนนี้ก็มีตำรวจชุดหานุมาน ของทางตำรวจสอบสวนกลาง
กองบัญชาการสอบสวนกลางนะฮะ โดยบิ๊กก้อง พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
ก็ส่งชุดฮานุมาน มาช่วยเหลือด้วยชุดฮานุมานของกองปราบปราม
ค่ะ คือมันน่าสนใจตรงที่ที่เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเรื่องของการไล่ล่าเสียแป้งเนี่ยค่ะ
คือพอไปถึงจุดที่เสียแป้งซ่อนตัวอยู่สุนัขเห่า
เสียแป้งก็เลยยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่แล้วเสียแป้งก็ถอยร่นหนีเข้าไปในป่า
แล้วมีกองเลือดไม่ใช่กองเลือดของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่บอกไม่มีใครบาดเจ็บ
ฝ่ายเจ้าหน้าที่ไม่มีใครเจ็บ ใช่ถ้าอย่างนั้นเลือดของใครถ้าเป็นเลือดของเสียแป้ง
หมายความว่าเสียแป้งบาดเจ็บก็น่าจะหลบเข้าไปในป่าได้ไม่ไกลนัก
งั้นก็เป็นไปได้ที่น่าจะได้ตัวเร็วนี้หรือไม่หรือเสียแป้งไม่ได้อยู่คนเดียว
ยิงไปโดนใครหรือเลือดสุนัขที่อยู่กับเสียแป้ง
นั่นไง อื กองเลือดเนี่ยกองเลือดของใคร
ส่วนนี้คือบรรยากาศที่ เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์นะครับ
นี่คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะฮะโซนน้ำตกโตนเต๊ะนะครับ
ในพื้นที่หมู่สองตะบนปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะฮะ
ห่างจากจุดปะทะยี่สิบกิโลเมตรนะ ค่ะ
ก็มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการพิเศษเพื่อติดตามความคืบหน้าการปิดล้อม
ล่าตัวเสียแป้งอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่านี่ฮะตำรวจก็ระดมกำลังกันมานะครับ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะครับ
กล้องก็ส่งมานะฮะ นี่นะครับ อ่า โอ้โห
ทีนี้ตามรายงานเนี่ยตัวละครมันเพิ่มมาอีกเยอะเลยนะคุณเขียนมาสอน ค่ะใช่ค่ะ
คือตอนแรกแรกก็โอ้โหแทบจะมึนตึ๊บอยู่นะ
ลูกน้องเสียแป้งนี่มารับจากโรงพยาบาลมาเฝ้าไข้พาขึ้นรถไปสามคัน
คนมาช่วยเหลือกันเยอะเลยอะลูกน้องเขาอะ
พวกนั้นถูกจับหมดนะ อืมแต่ยังไม่หมดใช่ไหม
โอ้นี่โผล่มาอีกบนเทือกเขาบรรทัศน์นี่เต็มเลยนะฮะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ ตามรายงานเนี่ยบอกว่า
การเข้าจับกลุ่มเสียแป้งในครั้งนี้ที่บุกขึ้นไปบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยนะครับ
มันเริ่มมาจากวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาวันอาทิตย์นะฮะ
คือตำรวจเนี่ยไปเจอตัวชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ
เขาชื่อเซียนขาวเนียมนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับขึ้นลงขึ้นลงเทือกเขาบรรทัศน์ตรงนี้นะครับ
ซึ่งความจริงจะขึ้นไปมันเป็นพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าด้วย
ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอนะครับ
พาตัวเสียแป้งเนี่ย หนีเข้าป่านะฮะแล้วก็ พาไปส่งที่บ้าน
ในตระเทือกเขาบรรทัศน์ ตรงนั้นเนี่ยจะมีขนำอยู่ ขนำเนี่ยเป็น
ของในพริกหรือว่านายสรศักดิ์เศษสุข แล้วตัวของในเซียน
บอกผมก็กลับลงมาที่บ้านของตัวเองนี่นะฮะจากนั้น
เจ้าหน้าที่ก็เริ่มพิสูจน์ตามคำให้การของในเซียนเลยนะ
ก็บุกไปดูขนำก่อนใช่ไหม ต้องไปดูขนำของใน ค่ะ
พริกหรือว่านายสรศักดิ์นะครับ แล้วจากการสืบสวนพบว่าใน
พริกสรศักดิ์เนี่ยนะฮะเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ประมาณตีสี่นะฮะ ทำให้ทราบว่าเมื่อเวลาประมาณตีสี่ของ
ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกหก คืนวันที่หนีเลย นะฮะ คือเขาเจอในเซียนวันที่ห้าพอ
ที่หกเขาไปแกะลอยไปสืบสวนเพิ่มเติมที่ขนำแล้ว
ในพริกเนี่ยไปแกะรอยอะไรต่างเนี่ยจนรู้ว่าเมื่อตีสี่ของ
ยี่สิบสองตุลาคมหกหกเสียแป้งเนี่ยมาที่นี่เลยนะฮะ ค่ะ
เสียแป้งมาตั้งแต่ตีสี่คืนวันที่หนีเลยนะครับมาถึงที่นี่นะครับ
โดยในเซียนเนี่ยเป็นคนเอามาส่ง แล้วเสียแป้งในพริกบอกอยู่ที่ขนำของผมเนี่ย
แค่คืนเดียว จนกระทั่ง อีกวันนึงเนี่ยขณะที่กำลังลงจากเขา
เสียแป้งเนี่ยสั่งให้ในพริกสรศักดิ์ไปซื้อเครื่องใช้ส่วนตัวกับอาหาร
สำหรับการอยู่ค้างแรมบนเขามาไว้ให้ด้วย อีกวันหนึ่งนะฮะยี่สิบสามตุลาคม
ในพริกบอกผมก็ไปซื้อของตามที่เสียแป้งเนี่ยบอกนะฮะแล้วก็มีในนกเป็นคนนำของไปส่งที่ขนำ
ของอีกคนนึงละอืมอันนี้เขาบอกชื่อในหำอันนี้ชื่อที่เขาบอกนะค่ะ
แล้วก็ได้ไปเจอกับเสียแป้งย้ายขนำไปอยู่ที่นั่นแล้ว แล้วที่นั่นเนี่ยมีในเขียวโอ้มาอีกแล้วนะ
คือช่วยกันเป็นทอดเนอะ เออในเขียวกับในปายปายนี่ชื่อจริงชื่อพานุวัฒน์คำนล
อยู่ที่ขนำด้วย ทีเนี้ย จิ๊กซอคนสำคัญเลยเนี่ยนะฮะก็คือ
วันนี้วันที่แปดพฤศจิกายนใช่ไหมคุณเขียนมาสอน เมื่อวานเนี้ยเจ็ดพฤศจิกายน
ในปายพานุวัฒน์คำนลเนี่ยที่ว่าไปเจอเสียแป้งอยู่ที่ขนำของคนชื่อในหำตั้งแต่
นี่ในปลายพานุวัฒน์เนี่ย ที่ว่าเสียแป้งย้ายไปอยู่ขนำของในหำตั้งแต่ยี่สิบสามตุลาคมเนี่ย
ค่ะเมื่อวานเนี้ยปายพานุวัฒน์เนี่ย ลงมาจากเขาเข้าโรงพยาบาลพัทลุง อ่า
คือ ในปายเนี่ยบอกบาดเจ็บเดินเท้าลงมาเข้าโรงพยาบาล อ่า
ทีแรกเนี่ยบอกมาตัดฟืนหาฟืนไปหุงข้งหุงข้าวถามไปถามมาเนี่ยฮะคือ
เนี่ยในปายลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์ฝั่งพัทลุงนะที่เขื่อนหัวช้างมากับในเขียวนะ
ถูกมีดฟันที่นิ้วมือด้านซ้ายมานะบอกตัดฟืนหะหุงข้าว อืม
ถูกมีดฟันบาดเจ็บก็เลยลงมาจากเขาต้องเข้าโรงพยาบาลนะฮะอ่า
ซึ่งก่อนที่จะลงจากเขาเนี่ยมีในกบนำเสบียงขึ้นไปและขณะนั้นมีเสียแป้งมีในเขียวในกบเนี่ย
อยู่ด้วยกันสี่คนในกบก็ลงมาจากเขาก่อนตัวในปายเนี่ยลงมาตอนหลังพร้อมกับในเขียวนะฮะ
ทีนี้ตอนที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนกับเจ้าหน้าที่เขาต้องซักว่าเจ็บยังไงมา
ตามรายงานนะคือมันตอนนี้รายงานมันหลายรายงาน บางรายงานบอกในปายเนี่ยไปอ้างกับหมอบอกโอ้นี่ผมถูกตำรวจตามล่า
อืม ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือว่าหลุดเรืออะไรยังไงเขาก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ ค่ะ
ซึ่งในปายเนี่ยมีแม่มาเฝ้าไข้อยู่ สุดท้ายเขาไล่ไปไล่มาเอ้า อยู่บนเขา
ขวามือนี่อยู่กับเสียแป้ง แล้ววันนี้เขาก็นำกำลังขึ้นไปไง อืม
งั้นข้อได้เปรียบของเสียแป้งในการหลบหนีก็คือหนึ่งคุ้นพื้นที่ ใช่
คุ้นเคยกับเส้นทางสองทำไมลูกน้องเยอะมากขนาดเนี้ยบริวารที่คอยช่วยเหลือ
ขนาดล็อตหนึ่งโดนจับไปแล้วนะแล้วเนี่ยอีกล็อตหนึ่งยังคอยช่วยเหลือต่อเนื่องเลย
แต่ล็อตนี้ถ้าฟังจากคนที่เขาพามาอยู่ที่ขนำเนี่ยมาตั้งแต่ตีสี่ของคืนวันที่หนีนะ
หนีช่วงเที่ยงคืนของยี่สิบสองตุลาคมใช่ไหมมันจะต่อเนื่องยี่สิบสามตุลาคม
หรือคืนยี่สิบเอ็ดคืนยี่สิบเอ็ดอะไรประมาณนี้แล้วมันมันเป็นรอยต่อของระหว่างคืนอะ
แต่พอหนีช่วงกลางดึกคือมันจากโรงพยาบาลอะตีสี่มาอยู่บนเขาเลย มารออยู่เลยอะ
คือขึ้นเขาขึ้นขนำเลยส่วนลูกน้องก็เอารถไปซ่อนที่นู่นเอารถโยกย้ายไปที่นี่
ตำรวจก็ไปไล่ตามจับไล่ตาม ตามรถใช่ไหม ทีแรกบอกจะ ออกชายแดนสตูลค่ะ เหมือน
หลอกเจ้าหน้าที่ไง สับขาหลอก อืม ตัวเองเนี่ยมาอยู่บนเขาแล้ว เนี่ยอยู่ตามขนำ
ก็แสดงว่า แม่เดี๋ยวเราก็ไม่รู้นะว่าพวกนี้คือลูกน้องเก่า
หรือว่าลูกน้องหามาให้ หรือเพิ่งมามาจ้าง ก็ ค่ะ อืม
แต่ก็ต้องมีเงินมีทองนั่นแหละ ใช่ค่ะแต่จุดที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาแล้ว
ตั้งข้อสังเกตกันเยอะคือตรงนี้ค่ะอย่างล่าสุดวันนี้ที่บอกว่า
คือเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจุดที่เสียแป้งหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าใช่ไหมคะ
อ่า แล้วก็มีหมาเห่า เสียแป้งก็เลยไหวตัวทันยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ อืม
จังหวะที่ยิงปะทะกันกับเจ้าหน้าที่อะเจ้าหน้าที่เห็นเสียแป้งไหม
จังหวะที่มันยิงปะทะกันมันควรจะเป็นจุดที่ใกล้กันในระดับหนึ่งอ่า
ที่พอจะเห็นว่ายิงไปตรงไหนยังไงอะ เพราะไม่งั้นจะยิงได้ยังไง
ใช่ไม่งั้นจะยิงได้ยังไงใช่ ต้องรู้ว่าคือเสียแป้งถึงยิง
หรือว่าไอ้ฝั่งนั้นมันยิงใส่มาก่อนก็ต้องยิงประทะไปก่อน และจังหวะที่ยิงปะทะอะ
เจ้าหน้าที่มีกี่นายและทางฝั่งเสียแป้งมีกี่คน อืม อืม
แม่ ตัวละครนี่ก็เยอะซะด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่ายังไม่เจอนะฮะตอนนี้ยังไม่เจอตัวถ้าฟังจากรองผบตรนะฮะ